คุณผู้ชมคะวันนี้มาเตือนคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากวันนี้
ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย
นั่นเองค่ะมี ห้าสิบสี่ จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษค่ะคุณผู้ชมภาคแรกนะคะก็คือภาคเหนือจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
ตากน่านอุตรดิตถ์สุโขทัยยาวไปจนถึงพิษณุโลกค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะภาคอีสานเจอฝนเกือบทุกจังหวัดคุณผู้ชม
เน้นตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะพื้นที่ใดไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ
ส่วนภาคกลางฝนจะกินพื้นที่ครอบคลุมทางตอนบนของภาค
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ถ้าใครซักผ้าตากผ้านะคะอาจจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
หอบนำฝนเข้ามาตกตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะ